คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้อุทาหรณ์อีกแล้วอุทาหรณ์ผู้ปกครองดูกันไว้ดี
เด็กติดรถ ข่าวนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้อ่านได้เล่ากันไปมีกันเยอะเลยค่ะ อืม
ที่สระบุรีคราวนี้คุณพ่อเนี่ยพาลูกไปโรงพยาบาลลูกสาวสองขวบเองนะ ครับ
แล้วจังหวะที่คุณพ่อเปิดประตูรถลงไปกะจะไปหยิบของที่ด้านหลังรถ
ประตูรถเนี่ยด้านหน้ายังเปิดอยู่นะ แต่ปรากฏว่าลมพัดตึ้งเข้าไป ค่ะ
ประตูรถปิดค่ะลูกติดอยู่ในรถงานนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ
ว่าน้องจะพยายามปลดล็อกได้หรือเปล่าไปดูคลิปค่ะ
เปิดเครื่องบีบแต่เลย เปิดเครื่อง เออ เปิดหมุนหมุนหมุนหมุน
หมุนอีกทางนึงอีกอีกด้านหนึ่ง หมุนอีกด้านหนึ่งหมุน
หมุน หมุนเลยหมุนอีกด้านนึงหมุนอีกด้านนี้เขาก็พยายามเหมือนกันนะ
หมุนอีกด้านหนึ่ง หมุนอีกด้านนี้ อ่าเสียบเข้าไป เสียบเข้าไป
เนี่ยคุณผู้ชมคุณพ่อก็พยายามเต็มที่ส่วนลูกสาวน้องโอเมก้า
น้องสองขวบน้องก็พยายามเต็มที่เหมือนกันนะ
เพราะคุณพ่อเขาก็ตะโกนอยู่นอกรถบอกว่าหมุน
อยากจะให้ลูกเนี่ยบิดกุญแจกะว่าถ้าบิดกุญแจแล้ว
ล็อกมันจะปลดออก มา มือ แตะ มิด เอาเสียบเข้าไปเสียบ เข้าไป สุดท้ายน้องน้องทำ ตามอย่างที่คุณ พ่อ บอกได้ ไหม
น้องพยายามอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า
รถคันนี้เป็นรถเก๋งนะยี่ห้อฮอนด้าสีขาวทะเบียน
ครคังกไก่เก้าสี่ศูนย์สี่กรุงเทพมหานครค่ะ
จอดอยู่ที่ลานจอดรถโรงพยาบาลมิตรภาพอำเภอเมืองสระบุรีนี่แหละ
ภายในรถนี่เลยน้องโอเมก้าสองขวบค่ะ
คือยังร่าเริงอยู่นะอยู่ในรถ
คือไม่รู้ว่าตัวเองออกจากรถไม่ได้ค่ะ
คุณพ่อก็คือคุณพ่อเจริญอายุ สี่สิบห้า ปีพยายามเรียกลูกสาว
ให้ลูกปลดล็อกประตูอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไป
บิดอีกบิดอีกนะฮะเนื่องจากน้องยังเล็กอะสองขวบ
น้องเปิดไม่เป็นค่ะคุณพ่อพยายามเรียกลูกสาวหลายครั้ง
แต่ว่าน้องก็พยายามทำแล้วทำไม่ได้คุณผู้ชม
ก็เลยต้องร้อนถึงเจ้าหน้าที่นะคะรีบใช้ไขควงแงะขอบยางประตู
แล้วก็ใช้ถุงลมยัดเข้าไปบีบให้ถุงลมพองตัวแล้วก็เป็นช่อง
แล้วก็ใช้ลวดแห่เข้าไปดึงตัวล็อกขึ้นมาค่ะ
แต่ว่าฟิล์มรถคุณพ่อก็ดำซะละเกินเนี่ยคุณผู้ชม
คือไขกันยากเย็นอยู่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเลยทีเดียวนะฮะ
ยี่สิบนาทีกับรถที่มันดับเครื่องไปแล้วคุณผู้ชม
น้องร้อนมากคุณผู้ชมค่ะน้องโอเมก้าร้อนเหงื่อออกร้องไห้งอแงเลยค่ะ
เปิดประตูได้ปุ๊บคุณพ่อรีบโผล่เข้าไปกอดลูกสาวทันทีเนี่ย
จังหวะนี้คุณผู้ชมโอ๊ยเอ็นดูนะ
คุณพ่อบอกว่าตัวเองอยู่ที่ตัวอำเภอเสาให้สระบุรีนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุพาลูกสาววัยสองขวบมาหาหมอที่โรงพยาบาลมิตรภาพ
คือน้องเนี่ยก็ไม่สบายอยู่แล้วคุณผู้ชมคือน้องโอเมก้าเนี่ยอาเจียน
พอมาถึงโรงพยาบาลคุณพ่อบอกว่ากำลังถอยหลังเข้าซองจอดรถ
เปิดประตูลงกะว่าแป๊บเดียวแล้วเปิดคาไว้นะ
แล้วเดินไปเปิดประตูเบาะหลังจะหยิบของ
พอจังหวะนั้นที่บอกไปลมมาจากไหนไม่รู้
พัดเติ้งประตูปิดตุ๊บเปิดไม่ได้ค่ะ
เครื่องก็ดับไปแล้วพยายามเรียกลูกแล้ว
อุทาหรณ์แบบนี้เตือนกันบ่อยนะคุณผู้ชมนะ
เสี้ยววินาทีจริงไม่ได้นะ
ใช่ย้ำแบบนี้เลยเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดบ่อย
คิดว่าแป๊บเดียวอันนี้ไม่ได้เลย
คุณพ่อท่านนี้เขาก็ไม่ได้ละเลยอะไรด้วยซ้ำ

บางทีจะเดินไปเปิดหลังรถแล้วเอาของ
แต่กุญแจจำไว้เลยว่ากุญแจรถให้เอาติดตัว
คุณพ่อคุณแม่เสมอถ้าลูกอยู่ในรถ

คุณมีกุญแจแล้วคุณเปิดได้แน่ อืม
เตือนภัยผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ